คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านเขามาร้องเรียนนะคะกับไทยรัฐทีวีของเรา
บอกทนแบบเนี้ยไอ้ถนนตรงเนี้ยโอ้โหทำไมเป็นอย่างนั้นอะ
ค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อตลอดแล้วดูดิ
แล้วพอเวลาฝนมันตกอะมันกลายเป็นบ่อ
เหมือนเหมือนมันขุดขึ้นมาเป็นบ่อน้ำอะนี่นี่นี่อย่างนี้เลย
เออแล้วมีรถที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถหลายคัน
เขาจะมักจะมาตกหลุมตกบ่อตรงเนี้ยค่ะแล้วชาวบ้านบอกอะ
ลองเดาดูเขาทนแบบนี้มานานกี่ปีพี่ปอ ว่า กี่ปี คะ?
โอ้ยเขาบอกเป็นสิบปีค่ะ โอ้ยอะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่สภาพถนนลาดยางชลประทานค่ะอยู่แถวเลียบคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตค่ะ
ในตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมก็เห็นนะเมื่อกี้
อันนี้นี่พอขับมานี่ขนาดรถใหญ่นะมันก็เป็นโครงเป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะ
บางจุดถูกน้ำท่วมขังเป็นบ่อขนาดใหญ่อย่างที่บอกชาวบ้านเขาทำยังไงอะ
เขาใช้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาถุงทรายมาถมเอาไว้
มันก็ยังมีตรงคอสะพานเนี่ยก็เมื่อกี้เนี่ยคอสะพานมันชำรุด
รถที่ผ่านไปผ่านมามันไปเร็วไม่ได้แล้วมันก็ต้องช้า
เป็นคลื่นเลยเนี่ยใช่มันเป็นคลื่นแล้วมันจะกระแทกไง
เป็นรถใหญ่เอาจริงไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ถ้าเป็นรถเล็กถึงขั้นท้องใต้ท้องรถ
มันจะครูดกับคอสะพานแล้วครูดกับพื้นถนนเลย
และคุณผู้ชมคะชาวบ้านบอกอยู่แบบนี้มาเป็นสิบปี
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวแถวริมถนนเนี่ย
เป็นพันกว่าหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนนะคะนะ
มีหมู่บ้านเนี่ยใหญ่ๆสามหมู่บ้าน

นี่ถามจริงนี่หลุมหรืออะไรนะคะเนี่ยอันนี้คือผู้บาดเจ็บนะ ใช่ไหม
เขาบอกว่าเพิ่งมีคนบาดเจ็บตรงนี้สองรายพี่ปอขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตกหลุมแขนหักเลยนะแขนหักแขนดอก
เขาบอกที่ผ่านมาชาวบ้านช่วยเหลือกันเองแล้วนะแต่ปัญหามันก็ยังมีอยู่
ลองฟังเสียงค่ะ ชาวบ้านเราได้เดือดร้อนกันจริงๆเลยครับเรา
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยดูแลหน่อยนะครับเนี่ยแบบคอสะพานเงี้ยนะครับก็เป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีเกิดอุบัติเหตุอยู่ตลอดไฟมันก็มืดด้วยกลางคืนนะแล้วถ้าฝนตกแล้วก็เกิดสมมติถ้ารถถลายเข้ามาหรือมอเตอร์ไซค์ลงมาเนี่ยครับ เออเนี่ยนะคะชาวบ้านบอกแบบนี้แหละถนนสายเนี้ย
อยู่ในความรับผิดชอบของชนรับประทาน
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องรับผิดชอบพื้นที่นี้นะคะ
ได้ยินเสียงร้องขอจากชาวบ้านแล้ว
ประชาชนตาดำมาแก้ปัญหาให้หน่อย
แต่ขอให้แก้แบบแก้ได้จริงแบบยั่งยืนถาวร
ถ้าไม่มีรถวิ่งดิฉันนึกว่าดวงจันทร์